เมื่อวันก่อนมีรถเมย์เป็นรถร่วมสีชมพูสาย สี่สิบสี่
ทับศีรษะผู้โดยสารจนผู้โดยสารเสียชีวิต
ผู้โดยสารเป็นผู้หญิงนะคะอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
เขาขึ้นรถมาจากบางกะปิแล้วก็กดกริ่ง
จะลงตรงป้ายรถเมย์หน้าปากซอยลาดพร้าว หกสิบหก
พอจะลงเนี่ยเธออายุเยอะแล้ว ลงแล้วล้มไม่ถนัดคือก้าวไม่พ้นอะ ครับ
ไม่ไปถึงทางเท้าอะล้มลงไปบนถนนแต่รถเมย์คือไม่มองอะ
ว่าเขาลงพ้นไหมล้มไหมขับออกเลย ช่วงที่ล้มก็ขับออกไปเลย
ขับออกเลยล้อทับหัว เขาเสียชีวิตเลยนะคะโอ้
หลังจากเกิดเหตุคนขับรถเมคันนี้อาศัยช่วงชุลมุนหนีไป ครับ
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณทุ่มหนึ่งเมื่อวานนี้ช่วง ค่ำ ใช่ ค่ะ
ทีนี้เราก็เลยต้องไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์ไปคุยกับบริษัทเจ้าของรถเมย์
เขาบอกว่าคนขับรถเมคันนี้อ้างว่าขอหลบไปตั้งหลักก่อน
ขอตั้งหลักเหรอ แล้วทำไมต้องตั้งหลัก ใช่ไหม เออขอไปตั้งหลักก่อน จริงๆต้องอยู่ตรงนั้น
แล้วก็อธิบายชี้แจงตรงนั้นเออมันอุบัติเหตุอะไรยังไงครับ
แต่คนขับรถเมย์ต้องดูดูให้ละเอียดว่าผู้โดยสารเขาลงพ้นไหมอะไรยังไง
งั้นก็จะเกิดเหตุแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นรถร่วมบริการสายสี่สิบสี่นะคะ ครับ
วิ่งระหว่างเคหะคลองจันท่าเตียนทับศีรษะและร่างของนางสาววัฒนาจังสิริวัฒนธรรมรงอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
เสียชีวิตตอนที่กำลังลงจากรถบริเวณป้ายหยุดรถประจำทางหน้าปากทางลาดพร้าว

รถร่วมบริการขอสมกสาย สี่สิบสี่ สีชมพูคันนี้หมายเลขทะเบียนก็คือ หนึ่งหนึ่ง แปดหนึ่งแปดห้า กรุงเทพ

รถคันนี้เป็นของบริษัทระวีโชคจำกัดค่ะ
คนขับคือนายจตุพลอิ่มสุกอายุยี่สิบห้าปี
หลังเกิดเหตุอาศัยช่วงชุลมุนค่ะ
คนขับคนนี้ก็หนีไปอ้างกับบริษัทว่าเดี๋ยวขอไปตั้งหลักก่อน
เราส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ไปคุยกับคนเห็นเหตุการณ์แล้วก็ไปคุยกับบริษัทเจ้าของรถด้วยนะคะ
คุณพัชรวรินพัชรปภานันนักข่าวของเราไปที่
หยุดรถประจำทางปากซอยลาดพร้าว หกสิบหก
ไปคุยกับเจ้าของร้านขายของร้านนี้อยู่ตรงจุดเกิดเหตุพอดี
เจ้าของร้านชื่อว่านางสาวอุไรวันประทุมมาค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าช่วงหกโมงเย็นได้ยินเสียงคนร้อง
ก็เลยลุกขึ้นไปดูพบว่านางสาววัฒนานอนเสียชีวิตอยู่
ท้ายรถเมย์สายสี่สิบสี่ สภาพก็จมกองเลือด
หัวเนี่ยถูกล้อรถเมทับนะคะเธอได้ยินผู้โดยสารบนรถบอกว่าคนขับ
หนีไปแล้วได้ยินแค่นี้ค่ะ อ๋อตอนที่เหยียบนี่นะคะพอดีได้ยินเสียงคนที่ก็ยืนอยู่
เขาร้องกรี๊ดขึ้นมาค่ะก็เลยลุกลุกจากตรงนี้

พอดีมองออกมาข้างนอกนี่มันก็เห็นคนเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
ก็เลยถามว่ามันจะมีน้องอีกคนนึงยืนอยู่หน้าบ้าน
ถามเหตุการณ์เขาค่ะว่ามันเกิดจากอะไรทำไมคนแก่ถึงตกลงไป
เขาบอกว่าคนแก่นี่ลงหลังเพื่อนค่ะลงหลังเพื่อนว่าก้าวลง
คือจะก้าวขาลงจากรถเมย์ยังไม่ถึงพื้นเลย
รถเมย์เขาก็เลยออกตัวไปก่อนค่ะนั่นค่ะ

เหยียบปุ๊บนี่รู้ว่ารถเหยียบคนเนี่ย
คนขับเขาก็ลงจากรถแล้วก็วิ่งหนีเลยค่ะ
วิ่งหนีเลยทิ้งกระเป๋ารถเมย์เลย
ก็คือคือช่วงมันชุนละมุนคนมันเขาลงจากรถหรือคนเยอะแยะค่ะ
คนเยอะแยะก็เลยเขาก็วิ่งฉวยโอกาสช่วงที่ว่าคนมันชนละมุนกันนะคะ

ก็เหลือแกคนลงทีหลังเขาอะ
คนแก่ช้าลงทีหลังมันก็เลยพลาดนะคะ
ก็มีผู้หญิงเขาคว้าไว้แล้วแต่มันไม่ทันคว้าไม่ทัน
พอคว้าไม่ทันแกก็ตกลงไปแล้วก็กรี๊ดขึ้นมา
เนี่ยผู้โดยสารจะคว้าเอาไว้ด้วย
อืมความไม่ทันนะคะ
เจ้าหน้าที่ธุรการบริษัทที่เป็นเจ้าของรถเมคันนี้ค่ะ
บริษัทระวีโชคจำกัดเนี่ยก็มาให้ข้อมูลกับเรา
นางสาวสุพิชยาศรีสุวรรณ
บอกว่าตอนนี้กำลังประสานครอบครัวของนายจตุพลคนขับรถเมล์สาย สี่สิบสี่ คันนี้
เพื่อนำตัวเข้าพบตำรวจนครบาลโชคชัยที่หลบหนีไปหลังเกิดเหตุวันนี้นะคะ
รถคันนี้ปกติแล้วพ่อของนายจตุพลเป็นคนขับค่ะ
แต่วันเกิดเหตุนายจตุพลมาขับแทน
ส่วนทางบริษัทมีประกันอุบัติเหตุอยู่แล้ว
ที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้มีแค่เหตุการณ์เฉียวชน
ก็ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตค่ะ พอดีเอ่อพี่ยังติดต่อกับเอ่อ น้องเอคนที่เป็นกระเป๋าอะชื่อคุณประจันอะไรเนี่ยได้ติดต่อกันสักพักใหญ่นี่เองอะค่ะก็เลยถามเรื่องว่าคนขับเขาเนี่ยแหละเพราะว่าคือพี่ก็ต้องตามงานให้อะนะเขาก็เลยบอกว่าเขาอะตอนนี้เขาก็จะไป
ตามตัวคนขับแหละพอดีคนขับอะเมียเขาอะท้องอยู่ด้วยไง
แล้วทีนี้เขาคงกลับไปหาเมียเขาหรือเปล่านะ
แล้วทีนี้ทางนั้นเขารู้ว่าอยู่ที่ไหน
ทางคุณประจันทร์เขาก็จะไปตามคนขับให้เนี่ย
ก็ไม่เกินวันสองวันนี้ค่ะเขาก็จะ
เขาก็จะเอาคนขับไปที่สอนอนะ
ถามว่ามาตรการการระวังความปลอดภัย

เราชับแต่เราไม่รู้ว่าเหตุที่เกิดอะ
มันมาจากเหตุเพราะว่าเขาสะดุดล้มหรืออะไรอะไรยังไง

แต่ว่าคือเบื้องต้นคือเราก็ยอมรับที่ว่า
เออเพราะว่ามันมีผู้เสียชีวิตนะคะ

เสียใจอย่างมากก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าเราเหตุการณ์อย่างนี้เข้าใจอะค่ะว่าความสูญเสียมันเป็นยังไง
แต่ว่าที่ต้องพูดกันอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า
ความจริงแล้วพ่อเป็นคนขับ
แต่ว่าพ่อไม่อยู่ก็เลยให้ลูกชายมาขับแทน
อย่างนี้แสดงว่าเขามีใบขับขี่รถโดยสารสาธารณะทั้งคู่เหรอ
อันนี้ต้องตรวจสอบนะคะแล้วมันมาขับแทนกันได้เหรอ
หรือว่าลูกชายก็เป็นพนักงานของบริษัทเจ้าของรถเมย์คันนี้หรือเปล่า

ถ้าแบบเอาอยู่ดีมาขับอย่างนี้ใช่ไหม
นั่นก็แสดงว่าคุณไม่ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการขับรถเมย์อะไรเลย
เพราะมันต้องระมัดระวังนะขับรถเมย์ต้องดูผู้โดยสารให้แบบรอบคอบแบบเวลาเขาจะขึ้นเขาจะลง
ทีนี้พนักงานเก็บค่าโดยสารที่อยู่บนรถเมคันที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ

นางสาวประจันพรมพักเขาเล่าให้ฟังว่าผู้เสียชีวิตเขาขึ้นรถมาจากบางกะปินะคะ
พอมาถึงตรงนี้เขาก็กดกริ่งตามปกติแหละเพราะว่าจะขอลงจากรถ
ตอนที่รถกำลังจอด ผู้โดยสารก็ก้าวลงจากบันไดแต่เหยียบพลาด
เหยียบไม่ถึงตรงทางเท้าอะค่ะ
จังหวะนั้นรถกำลังออกตัวพอดี
ก็เลยทับหัวจนเสียชีวิต
ทางกระเป๋ารถเมย์ก็เป็นอีกคนนึงนะที่ประสานคนขับรถให้เข้าพบตำรวจ

ร้อยตำรวจเอกพานุกาลสินรองสารวัตรสอบสวนสนโชคชัยบอกว่า
ตอนนี้ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่เร่งติดตามตัวคนขับรถเมล์สาย สี่สิบสี่ คันเกิดเหตุคันนี้เพื่อมาสอบสวน
ดำเนินคดีข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
ส่วนศพของนางสาววัฒนาตอนนี้ญาติกำลังติดต่อขอรับศพเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ